นางเอกสาวชื่อดังนะฮะมีคนที่เขาเป็นห่วงเป็นใยคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือว่าจะใครก็แล้วแต่นะครับ
ออกมาบอกออกมาเตือนประมาณว่าระวังนะแต่งไปเนี่ยเจ้าบ่าวของเธอเนี่ยว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยเขามีโลกสองใบนะ
เนื่องจากมีภรรยาเป็นโรคใบที่หนึ่งอีกคนนึงนะครับโอ้โหตอนนั้นคนก็มีทั้งเชื่อ
เชื่อก็มีไม่เชื่อก็เยอะ ไม่เชื่อก็เยอะนะครับ ใช่ค่ะ
สุดท้ายวันนี้ความจริงก็น่าจะชัดเจนแล้ว อืม
นะฮะเพราะว่าคนใกล้ตัวคนกลางคนเป็นห่วงเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คืออดีตผู้จัดการส่วนตัวของคุณจักรจันทร์
นี่ค่ะผู้หญิงคนนี้ อ่าชื่อบีนะฮะ
เพราะว่าดูแลกันนานเป็นสิบปีอะนะสิบปีกว่าก็เรียกอาบีไปเลยนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับมีข้อความนะข้อความของอาบี
โพสต์เอาไว้สิบห้านาฬิกาวันนี้ ข้อความเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาบีต้องขอโทษจักรจันทร์และเค
เคคือแฟนของคุณจักรจันทร์ ว่าที่เจ้าบ่าว จักรจันทร์ว่าที่เจ้าบ่าวอะ
นะอาบีต้องขอโทษสำหรับเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้น
ทำให้จักรจันทร์และเคเดือดร้อนไม่สบายใจได้รับผลกระทบอย่างมาก
จากการกระทำของอารวมไปถึงครอบครัวของทั้งสองคน
ขอโทษที่เป็นต้นเหตุให้ช่วงเวลาสำคัญกลายเป็นช่วงเวลาที่เลวร้าย
ยืนยันว่าไม่เคยคิดร้ายทำลายน้องทำไปเพราะเป็นห่วงน้องมากเกินไป

หลังจากนั้นก็มีการขอโทษไปยังบุคคลต่างที่ต้องถูกแบบโอ้โหถูกลากไปด้วยนะ
โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าใครคือโลกใบที่หนึ่งก็คือตานนะคือภรรยาของคุณเค แฟนของคุณจักรจันทร์
ซึ่งไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงนะถูกเอาลงเอารูปไปใช้
ซึ่งอาบีก็ขอโทษไปยังคุณอ้ำนันทิยานักร้องลูกทุ่งสาวที่ถูกนำรูปไปแอบอ้างด้วยนะครับ
ขอโทษในความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
ขอโทษนกอุศนีเป็นดาราสาวเพื่อนสนิทของคุณจักรจันทร์ ค่ะ
เชื่อในข้อมูลและเป็นห่วงเพื่อนมากจนเอาตัวเข้าแลกกับกระแสสังคม
คือคุณนกเนี่ยโดนถล่มยับเยินเลยใช้คำนี้ได้เลย
เพราะเป็นหนึ่งในคนที่ออกมาเตือนคุณจักรจันทร์
คือประมาณว่าคุณนกเธอก็เชื่อในข้อมูลของอาบีอะไรประมาณอย่างนี้
จนออกมาเตือนคุณจักรจันทร์แบบสุดริ่มที่ประตูอะ ว่า ถูกต้อง
ถ้าแต่งไปเนี่ยระวังนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

แล้วก็ขอโทษวงการบันเทิงสำหรับเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะฮะที่อาบีโพสต์นะครับ
สุดท้ายเธอบอกว่าเธอพร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง
จากทุกคนที่ได้รับผลกระทบและความเสียหายจากเรื่องนี้
ขอโทษอีกครั้งจากใจ
ในอินสตราแกรมของอาบีนะครับก็ปรากฏว่า
พอโพสต์ไปเนี่ย ทัวร์ลงหนักมาก
คนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าพฤติกรรมทั้งหมดที่อาบีทำลงไป
ว่ามันส่งผลกระทบต่อคนแวดล้อมทั้งหมดเลยนะ
โดยเฉพาะคุณจักรจันทร์แล้วก็คุณเค
ต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้ทั้งทั้งที่เขาควรจะ

เตรียมพิธีมงคลสมรสอย่างมีความสุข

คอมเมนต์บอกเลยว่าแค่คำขอโทษคงไม่พอมั้ง

คนเดือดร้อนไปเยอะนะคนเดือดร้อนมากมาย
คือวันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยพอมีโพสต์นี้ของอาบีแล้ว
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปยังตัวอาบีนะฮะ
แต่ติดต่อไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้นะฮะ

แต่ว่าตอนนี้ติดต่อไม่ได้เลยไม่มีใครติดต่อได้เลยนะครับ
แล้วทีนี้มันยังมีประเด็นต่อเนื่องมาอีกตรงที่ว่า
มันมีข้อความสนทนาที่คุณมดดำอะค่ะเปิดเผยว่าอาบีอะ

ส่งข้อความถึงดาราท่านหนึ่งหลังจากที่ประเด็นมันเริ่มบานปลาย
เพราะประเด็นนี้มันดราม่ามาเป็นสัปดาห์แล้วอะต่อเนื่องเป็นสัปดาห์เลยอะ

อาบอกแค่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้น
อาจะเขียนเรื่องราวทิ้งไว้ทั้งหมดว่าอาทำอะไรบ้าง
ซึ่งวันหนึ่งอาอาจไม่ได้อยู่แล้วเมื่อความจริงเปิดเผย
อาจจะมีคนที่อ่านความจริงแล้วรู้ความจริงบ้างว่าอาทำหรือไม่ได้ทำอะไร
นี่ค่ะข้อความแบบเนี้ยแต่หลายคนก็คือไปติดใจตรงประโยคที่ว่าอืม
ซึ่งวันหนึ่งอาอาจไม่ได้อยู่แล้ว
หลายคนก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะแบบนี้อาบีจะคิดสั้นหรือเปล่า
กังวลเป็นห่วงเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะคิดสั้นจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันไหม
โซเชียลก็เลยเสียงแตกนะคะว่าอ้าวคือก็เข้าใจแหละนะว่าเป็นห่วงว่าประโยคแบบนี้มาเนี่ย
ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเป็นห่วงว่าอาบีจะคิดสั้นไหม
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมได้ดูรายการที่คุณจักรจันทร์ไปออกไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัย
ครับ จักรจันทร์พูดออกทีวีเลยนะคะว่าแล้วคนไม่คิดบ้างเหรอว่าถ้าเกิดจันไม่เข้มแข็งพอ
ไม่มีคนรอบข้างไม่มีคนคอยให้กำลังใจไม่คิดบ้างหรอกว่าจักรจันทร์จะฆ่าตัวตาย
คุณจันพูดแบบนี้เลย เพราะว่าเธอเธอคือคนเดียวที่ต้องรับทุกอย่างไง เพราะว่าเจอมาโอ้โหหนักเหลือเกิน
ครับนี่ฮะสุดท้ายวันนี้อาบีเขาก็ออกมาโพสต์สิบห้านาฬิกานะครับ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับหนึ่งคนนะฮะที่อยู่ในกระแสข่าวเรื่องของคุณจักรจันทร์ในเรื่องนี้มาตลอดนะครับ
แหมคือพูดตรงเรียกว่าเป็นคนเปิดประเด็นก็ว่าได้อะ ใช่ค่ะ
จะรับข้อมูลมาจากทางไหนก็ไม่รู้ล่ะนะก็คือนี่ฮะคุณบุ๋มปนัดดานะครับ
เธอนำข้อมูลเรื่องของโลกใบที่หนึ่งโลกอีกใบหนึ่งของว่าที่เจ้าบ่าวของคุณจักรจันทร์เนี่ย
ไปเปิดเผยไปเล่าในรายการที่เธอทำอยู่ รายการโทรทัศน์นะครับ ใช่ค่ะ
ตอนที่เล่าตอนนั้นก็คือเรื่องนางเอกยอมเป็นโลกใบที่สอง ค่ะ
แล้วก็ทิ้งปริศนาคำใบ้ต่างนานาอะไรเอาไว้อ้างถึงขั้นว่ารู้จักกับผู้หญิงโลกใบที่หนึ่ง
อืมแล้วเธอก็เห็นหลักฐานต่างต่างทั้งหมดมาแล้วทำให้ประเด็นนี้เนี่ย
โอ้โหเป็นข่าวร้อนขึ้นมาในตอนนั้น ค่ะคือตอนนั้นยังไม่ได้บอกชื่อนะ
ถูกต้อง เขาก็เดากันแบบโอ้โหว่าคนนั้นคนนี้ ว่าเป็นใคร
ผู้หญิงคนนี้จะเป็นใครดาราสาวคนนี้จะเป็นใคร
มาจนถึงวันนี้พอเรื่องราวมันชัดเจนแล้วว่ามันไม่ใช่
มันกลับตลปัดเลยอะ มันไม่มีโลกใบนั้นอะตานเตินอะไรเนี่ยไม่มี
เป็นโลกทิพย์เลยอะ ครับคุณบุ๋มปนัดดาก็โอ้โหถูกถล่มยับอะ
พูดตรงอะนะโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ในคอมเมนต์ในไอจีคุณบุ๋มนี่เดือดระอุนะฮะ
ทัวร์ลงอย่างหนักนะครับเธอต้องออกมาโพสต์ขอโทษคุณจักรจันทร์ไปแล้วนะฮะ
ผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัวนะครับโพสต์เอาไว้ตอนตีสองคืนที่ผ่านมานี่ครับ
ท่านผู้ชมครับ บอกว่าในชีวิตการทำงานในวงการบันเทิงไม่เคยผ่านเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อน
ว่าจะเจอมิตรสหายที่คบกันมานานเกินสิบกว่าปี สร้างเรื่องโลกสองใบ
เพื่อให้เธอไปทำร้ายใครบางคนที่เขาเคยรักอืม
คุณบุ๋มเนี่ยบอกว่าเธอรับข้อมูลมาโดยไม่หวาดระแวงสักนิดและพลั้งพลาดนำเสนอไปโดยไม่ระมัดระวัง
แหล่งข่าวที่ทุกคนทราบกันดีว่าเขาเป็นใครส่งโลกใบที่หนึ่งตัวปลอม
ทั้งแม่ของเธอทั้งรูปถ่ายทั้งใบจดทะเบียนรถรูปภาพหลักฐานต่างๆมากมายของโลกใบที่หนึ่ง
ทั้งภาพและเสียงมาให้คุณบุ๋มมาให้ดาราคนอื่นมาให้ทนายความมาให้นักข่าวหลายสิบคน
เพื่อให้ทุกคนเล่นเรื่องนี้พร้อมพร้อมกัน อืม
แล้วพอตอนหลังมันหาความจริงไม่เจอว่าคนนี้คือใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ทุกคนก็ได้คุยกันมันก็เลยโป๊ะแตกความแตกว่าเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมา
คุณบุ๋มปนัดดาที่โพสต์เนี่ยบอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าคนกันเองจะทำกันได้แบบนี้
แล้วก็บอกว่าสัญญาว่าในอนาคตจะระมัดระวังการนำเสนอข่าวให้มากกว่านี้
และขอโทษไปยังจักรจันทร์ด้วย บอกว่าพี่บุ๋มเสียใจจริงๆนะฮะ
ในตอนท้ายเนี่ยยังได้ฝากไปถึงอาบีอดีตผู้จัดการของคุณจักรจันทร์นะฮะ
เขียนฝากเอาไว้นะฮะบอกว่าอาบีคะอย่าหนีความผิดอย่าทำร้ายตัวเองออกมาขอโทษ จันเถอะค่ะ
อย่าเอาความรักมาเป็นเหตุผลในการทำลายและทำร้ายน้องเลยทุกคนรู้ความจริงหมดแล้ว
เช้าเนี่ยคุณจักรีนบกข่าวบันเทิงของเราเนี่ยฮะติดต่อไปถึงคุณบุ๋มปนัดดาทันทีนะครับ
คุณบุ๋มบอกว่าเสียใจจริงไม่คิดว่าจะถูกคนกันเองหรอกนะ
ทีแรกตอนเช้าเธอบอกเธอยังไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้น นะรู้สึกแบบ ไม่ไหวจริงๆคือ
พี่หนุ่มกัญชัยคือคนที่คุณจักรจันทร์เขาไว้ใจมากแล้วก็ไปออกรายการพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้
เพราะว่าพี่หนุ่มเขาเช็คข้อมูลแบบละเอียดจนชัดเจนว่าเฮ้ยมันไม่ใช่
คือพี่หนุ่มไปไล่ตามสืบเลยว่าตกลงคนชื่อตานเป็นใครเพราะว่ามีคนแอบอ้างตั้งสองคนที่ถูกแอบอ้างอะ
จักรจันทร์กับคุณเคแฟนนุ่มเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบอกเขาว่าเขาสร้างโลกใบที่หนึ่งขึ้นมา
หนุ่มกัญชัยเช็คจนสุดท้ายคุณจักรจันทร์มาออกรายการแล้วก็พูดไปแล้วเรื่องราวมันก็เป็นเนี่ย
เป็นแบบเนี้ยซึ่งเมื่อคืนในคลับเฮาวส์ที่ได้คุยกันเรื่องนี้มีคุณบุ๋มบรรดาอยู่ในห้องพี่หนุ่มกัญชัยก็อยู่ในห้องนี้ด้วยเนี่ย

กว่าคนนะคะล้นเลยอะเข้าไม่ได้ ไม่ได้อะ

เพราะว่าได้ยินเสียงคุณจักรจันทร์ร้องไห้ตอนที่ได้พูดได้คุยในคลับเฮาวส์
อะไรเนี่ยทำใจไม่ได้จริงมันรู้สึกว่ามันกล้องอยู่ในหูเธอตลอดเวลา
มันบาดเข้าไปในใจเพราะว่าคือคือเธอก็ยอมรับว่าเธอเองก็เป็นส่วนหนึ่ง
ทำให้คุณจักรจันทร์ต้องร้องไห้ขนาดนี้นะคะ
แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยคุณบุ๋มก็ตัดสินใจเลย

คือเนี่ยภาพภาพนี้คือภาพแถลงข่าววันนี้

แล้วโทรศัพท์เข้า ใช่ค่ะ เป็นคุณจักรจันทร์โทรมา แล้วก็มีการคือจังหวะ เหรอฮะ อืม

ที่ผมได้คุยกับคุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรานะ

คือพี่บุ๋มปล่อยแบบร้องไห้สุดเลยจริง

นี่คือตอนแถลงข่าวเสร็จนะเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อหาการแถลงจะให้ฟัง
คือต้องบอกก่อนว่าภาพลักษณ์ของพี่บุ๋มปนัดดาเนี่ยคือ

หญิงแกร่ง หญิงแกร่งหญิงเหล็กจริงอะไรก็มาเถอะพร้อมชนพร้อมอะไร
แต่วันนี้ร้องไห้แบบกลายเป็นผู้หญิงตัวเล็กคนนึงเลยค่ะ

ประเด็นไปโดยที่แบบไปเชื่อใจคนที่ให้ข้อมูลมา
บอกว่าคบกันมา ยี่สิบ ปีก็ไม่คิดว่าจะโดนหลอกเหมือนกัน

เธอก็ชี้แจงด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือตลอดนะคะว่า

แล้วก็ได้ยินเสียงคุณจักรจันทร์ร้องไห้

ทำไมเธอถึงเป็นสาเหตุเป็นต้นเหตุทำให้น้องที่เธอรัก

คุณบุ๋มยกมือขอโทษทั้งคุณจักรจันทร์

ทั้งหมดเลยที่เป็นหลักฐานว่าเธอ ไม่ได้เป็นคนปล่อย ข่าวว่า คุณเคแฟนของคุณจักรจันทร์ทำธุรกิจส มีส่งให้คนอื่นนะแต่ ว่าผมเป็นคนที่แบบ
เทาแต่คืออาบีอดีตผู้จัดการของคุณจักรจันทร์นั่นแหละที่ปั่นหัวทุกคน เธอบอกว่าไม่คิดจริง
รู้จักกันมาเกือบยี่สิบปีจะทำกันได้ขนาดนี้
แย่รู้สึกเสียใจแฟนคลับจักรจันทร์หรืออะไร
อยากให้เขาไปรักษาจริงนะ
การสร้างเรื่องได้ขนาดนี้คือแบบ

ที่สามารถสร้างละครตัวละครขึ้นมาแบบชึบชับชึบชับ

ไม่ว่าจะทำให้ใครรู้สึกแย่รู้สึกเสียใจ

บุ๋มเองขอโทษอีกครั้งขอโทษจากใจค่ะ
แบบไม่รับสายอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
แล้วแถมยังบอกว่าเออถ้าจันฆ่าตัวตายบ้างไม่
ไม่มีทางที่เราจะทำให้น้องรู้สึกอย่างนั้นแน่นอน

มากกว่าวันนี้ที่เราร้องไห้

ก็หลังจากที่แถลงข่าวเสร็จเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ

ร้องไห้ลงมาเจอคุณจักรีนพอดี

จังหวะร้องไห้เสียใจพรั่งพลูทุกอย่างออกมา
โทรศัพท์คุณบุ๋มดังขึ้น

จังหวะนี้แล้วพอดูหน้าชื่อของคนที่โทรมา

คุณจักรจันทร์โทรมาเลยค่ะ

คือเสียงในโทรศัพท์ก็ร้องไห้

ไม่ตอบไลน์ไม่รับโทรศัพท์คุณบุ๋มเลย
ซึ่งคุณจักรจันทร์ยังพูดในสายด้วยว่า
ถ้าจะดำเนินคดีก็อยากให้คุณบุ๋มช่วย
ซึ่งคุณบุ๋มบอกว่าพี่จะอยู่ข้างจันทร์เสมอ

พี่ขอโทษนะจันพี่ขอโทษพี่แบบ พี่ไม่ได้คิด ดู เออ พี่ไม่ได้

พี่พี่เสียใจมากที่ทำให้

เห็นข้อความ พี่เห็น

อื่นว่าหาว่าพี่นั่นซึ่งไม่ใช่ อยาก
กอดแกวะไม่แบบไม่

อย่างเงี้ยไม่ควร

ว่า แกรับคำขอโทษฉันไหม นี่ฮะ
คุณจักรีนบอกว่าช่วงที่มีการแถลง

อาจจะเป็นช่วงก่อนการแถลง
ข่าวคงจะพยายามได้โทรหา
คุณจักรจันทร์ จังหวะนั้นก็ ใช่

คุณจักรจันทร์ก็อาจจะช่วงอยู่ใน

ชัยด้วยใช่ไหมฮะก็อาจจะไม่ได้โทรกลับ

ข่าวเสร็จปุ๊บโทรมาพอดี

นะฮะ เท่าที่ฟังนี่ก็คือ ค่ะ

คงจะฟ้องนั่นแหละแต่ไม่ได้ฟ้องคุณบุ๋มนะ

ต้องให้ทาง เจ้าตัวที่เขาเสีย

มครับอาบีเนี่ยอดีตผู้จัดการ

จันทร์เองก็เคยให้ข้อมูลอยู่บ้าง
ลองฟังเสียงช่วงนี้ดูค่ะ

เธอมาหลายปีนะฮะอาบีชื่อ
ริงก็คือปกชนดิษย
บุตรนี่นะครับ เธอเป็นสาวหล่อนะฮะ อดีตเคย

ของดารานะครับในช่วงเวลา

เป็นข่าวต่างเนี่ยเธอเคยเป็นผู้จัดการส่วนตัว
ของดารามาหลายคนนะ อย่างคุณ
ล่าเทเลอร์ก็เคยเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้เป็นอยู่สัก

เลิกจ้าง หลังจากนั้นก็มี ใช่ค่ะ

พลอยเชอร์มานนะฮะก็ไม่นาน นะปรากฏว่า ค่ะ
ตอนนั้นคุณพลอยเชอร์มานถ้าถ้าใคร

ว่าคุณพลอยเชอร์มานปลดผู้จัดการ
ส่วนตัว ก็คืออาบีนี่แหละนะครับ ปี อืม
สองห้าสี่เก้าอาบีก็มาเป็นผู้จัดการส่วนตัว

จากสองห้าสี่เก้าถึงสองห้าหกสี่เนี่ยนะครับ

มีช่วงมีข่าวดราม่า

สองใบกำลังจะแต่งงานอะไรอย่างนี้
ได้ให้เธอออกจากการเป็นผู้จัดการส่วนตัว
มีสังคมออนไลน์เนี่ยเขาก็จะลงเบอร์ทงเบอร์โทรผู้จัดการส่วนตัวเนี่ย

แล้วก็ยังไป ได้ไปพูดเปิดใจในรายการของพี่หนุ่มกัญชัย
คือประมาณว่าก็คนใกล้ตัวนี่แหละ

เพราะว่าเวลาที่เธอมีชีวิตรักทีไรหรืออยากจะแต่งงาน
เหมือนกับไม่ค่อยอยากให้เธอจะแต่งงาน

ที่ไม่แสดงความยินดีกับเธอเลยในเรื่องนี้

ขุดไปเจอถึงวีรกรรมเก่าของอดีตผู้จัดการ
แต่เอามาดูเรื่องของคุณพลอยก่อนแล้วกันนะคะ

เคยเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้คุณพลอยเชอร์มานใช่ไหมแล้วก็โดนปลด
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสาเหตุที่ปลดคุณพลอยเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า
เพราะนิสัยส่วนตัวมีปัญหาอยู่ด้วยแล้วประสาทเสีย
บอกใช้คำนี้แล้วก็ไม่กลัวผู้จัดการปล่อยข่าวเสียหายด้วย
เพราะเธอบอกเคยโดนมาแล้ว ใช่ค่ะ คุณพลอยเธอคนตรงตรงอยู่แล้ว
บอกเลยบอกอยู่ด้วยประสาทเสียอย่างนี้หรอใช่พูดอย่างนี้เลยบอกว่า
อยู่ด้วยแล้วประสาทเสียค่ะประมาณเนี้ยประมาณแบบคุณพลอยก็ตรงอะนะ
สไตล์คุณมัมอะนะ แล้วก็มีคนแชร์คลิปเมื่อสิบเดือนที่แล้ว
ที่คุณพอล่าเทลเลอร์เคยสัมภาษณ์เอาไว้ทางช่องเมโล เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ด้วย
ว่าเป็นหกเดือนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยชีวิตจริงยิ่งกว่าละครเพราะไม่มีเรื่องไหนจริงเลย
อดีตผู้จัดการเคยบอกว่ารักพอลล่ามากแต่งเพลงให้ด้วยจริงๆปรากฏ
เอาเป็นเพลงของค่ายแกรมมี่ตอนนั้นพอลล่าบอกอึดอัดมาก
ถ้าทำอะไรให้เรากินเอาน้ำมาให้เราไม่กินตอนนั้นก็จะงอนทันที
แล้วหลายคนก็มาคอมเมนต์ว่าน่าจะหมายถึงอาบีนี่แหละ อืม เดี๋ยวมาต่อกันแล้วกันนะ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูโพสต์คุณแตงโมนิดาอันนี้สุดกว่า
เพราะว่าคุณแตงโมนี่ก็เหมือนกับเคยมีประสบการณ์กับเขาด้วย
ฉายาว่าแตงโมผู้มาก่อนการเลยอะ รวมทั้งเรื่องนี้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะเรายังตามกันต่อให้อีกหน่อยนึงแล้วกันนะ
สำหรับกรณีโลกสองใบดราม่าของคุณจักรจันทร์ที่สุดท้ายเนี่ย
รู้แล้วล่ะว่าต้นตอนเนี่ยมันมาจากอดีตผู้จัดการที่ชื่ออาบี
ครับแล้วก็มีคนไปขุดคุยวิรกรรมต่างต่างนานา
ทั้งที่คุณพลอยเคยให้สัมภาษณ์หลังจากที่ปลดการเป็นผู้จัดการ
แล้วก็คุณพอลล่าด้วยคนที่โอ้โหต้องบอกว่าเป็นผู้มาก่อนการจริงที่ชาวเน็ตเขาตั้งฉายาให้คือคุณแตงโมนิดานะคะ
เธอมาเล่าในรายการของพี่หนุ่มกัญชัยอะค่ะเธอบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอกับจักรจันทร์สนิทกันมากเลยนะ
แต่มีคนกลางทำให้ห่างกันซึ่งคนคนนั้นก็คือคนเดียวกับที่เป็นข่าวนั่นแหละ
ยังบอกด้วยนะคะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าสี่ค่ะทุกคนที่เคยสนิทใกล้ชิดกับคุณจักรจันทร์เนี่ย
จะรู้เลยว่าคุณจักรจันทร์โดนเสี่ยมโดยคนคนหนึ่งอยู่ซึ่งเธอเชื่อว่าคนคนนี้ปั่นให้จักรจันทร์เข้าใจเธอผิด
เพียงเท่านั้นชาวเน็ตก็เลยเข้าไปย้อนดูโพสต์ที่คุณแตงโมเคยโพสต์เอาไว้ในเรื่องนี้
แล้วก็ตั้งฉายาเลยว่าแตงโมผู้มาก่อนการเพราะเธอเคยลงโพสต์ว่าถูกคนคนนึงเสี่ยมให้ทะเลาะกับดาราสาว โมอามินา
เขียนว่าคนเตือนหนูมาตลอดแต่เวลาก็ได้พิสูจน์ให้คนคือเธอเขียนคอมเมนต์ในไอจีเอาไว้นะคะว่ามีคนเตือนเรื่องคุณโมอามี นา คือ
ทำนองว่าคุณโมเนี่ยร้ายนะอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอไปร่วมงานด้วยจริงคุณแตงโมบอกว่าน้องโมอะร้ายแค่หน้าแต่ตัวจริงไม่มีอะไรเลย
ผิดกับอีกคนนึงก็คืออาบีนี่แหละเธอเขียนบอกว่าคนเตือนหนูมาตลอดแต่เวลาก็พิสูจน์คนอย่างอาให้หนูเห็นแล้ว
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ก่อนหน้านี้ที่เคยมีเรื่องกันจนทำให้เธอกับจักรจันทร์ห่างกันก็เป็นเพราะอานี่แหละ
ทีมข่าวเราก็เลยติดต่อขอสัมภาษณ์คุณแตงโมนะคะซึ่งเจ้าตัวบอกว่าไม่ขอพูดถึงคนคนนี้แล้ว
แต่ยืนยันว่าเรื่องที่พูดในรายการเป็นเรื่องจริง สิ่งที่เธอและคุณแอนนาทีวีภูทำได้ทำได้เพียงแค่ให้กำลังใจคุณจักรจันทร์เท่านั้น
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าคิดถึงมากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เห็นเจออุปสรรคหลายๆอย่างเลยนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ไหนจะในความรู้สึกของพี่จันอีกก็ขอให้พี่จันผ่านเรื่องแย่ไปได้ด้วยดีนะ
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีเนี่ยมันจะปรากฏให้คนอื่นเขาเห็นเองค่ะว่าอะไรมันคืออะไร ความจริงก็คือความจริงค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งวีรกรรมของอดีตผู้จัดการคุณจักรจันทร์ที่ฟังแล้วหลายคนถึงกับอ้าปากค้างเลยนะคะได้รับการเปิดเผยจากคราวนี้เป็นนักแสดงหนุ่ม
นี่ค่ะคุณเติ้ลตะวันกับภรรยาใช่ค่ะเขาบอกเลยว่าอาบีเคยฉกเงินจากซองงานแต่งและตุ๊กตามีที่แพนเค้กมอบให้ไปปีห้าเจ็ด
ไม่ได้กล่าวหาลอยๆด้วยเพราะมีภาพกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานค่ะ โอ้โห เรียกคู่กรณีมาเคลียร์แล้วแต่ไม่ยอมรับนะคะ แต่สุดท้ายอาบีก็ยอมคืนให้ตามจำนวนที่หายไปเป็นเหตุให้เจ็ดปีหลังจากนั้นคุณเติ้ลตะวันกับภรรยาก็เหินห่างกับคุณจักรจันทร์ไปเพราะว่าจริงๆก็อยู่ช่องเดียวกันมาก่อนน่ะก็สนิทกัน แล้เหรอ ครับ อืม วก็กลายเป็นห่างกันไปเพิ่งจะกลับมาเคลียร์ใจกันหลังเกิดข่าวล่าสุดเนี่ยค่ะ
เขาก็มีคุณจักรจันทร์คนเดียวนี่แหละ ก็เหมือน ที่คุณเคเขาบอกว่าโอ้สิบกว่าปีแล้วก็เคยมีภรรยาก็เลิกกันไปเรียบร้อยหมด แล้ว ใช่ ค่ะ ใช่ ซึ่งคุณจักรจันทร์

แต่ทีนี้โลกใบที่หนึ่งที่มีคนแอบอ้าง
แล้วก็อ้างว่าโลกใบนั้นชื่อว่าตาน

คนหนึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้รับการเปิดเผยแล้วนะครับ
ก็คือคุณอ้ำนันทิยานะฮะ

คือความจริงวันนี้มีอีกคนนึงด้วยที่ถูกเอารูปไปใช้นะฮะ

คุณอ้ำนี่ก็มาออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัย

คุณอ้ำนันทิยาเธอยืนยันว่าเธอไม่ใช่ตานนะ
ไม่รู้จักกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวของคุณจักรจันทร์ด้วยนะฮะ
คุณจักรจันทร์ก็มาร่วมพูดคุยด้วยนะครับ
คือคุณอ้ำบอกว่าถ้าเธอจะเป็นตานก็เป็นตานทิพย์
อืมตานทิพย์ก็คือไม่มีอยู่จริงอะค่ะอยู่ในโลกทิพย์
ครับนี่นะฮะคือการมาให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้เนี่ย
ก็ได้พูดคุยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เธอบอกว่าเธอเนี่ย ฝากไปถึงคนที่สร้างเรื่องโกหกทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
แล้วคุณจักรจันทร์เนี่ย เธอยังฟาดไม่ยั้งตามสไตล์นะครับ
ฝากไปถึงคนที่สร้างเรื่องโกหกทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ
เธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากมีโมเมนต์ที่มีความสุข
ในระหว่างที่เตรียมงานแต่งงานแต่กลับต้องมีเรื่องมาทำให้ประสาทเสียกระทบจิตใจตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
จากนั้นก็ไม่เคยนอนหลับเต็มตื่นไม่เคยมีความสุขและเรื่องนี้ก็กลายเป็นตราบาปในชีวิต
ฝากถึงคนที่กุเรื่องโกหกต้องออกมารับผิดชอบสิ่งที่ทำ ไม่ใช่คำไม่ใช่แค่คำขอโทษอย่างเดียว
ตัวเธอจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปอย่างถึงที่สุดกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้
เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตัวเธออยู่ในวงการบันเทิง เข้าใจเจอเรื่องหนักมาเยอะ
แต่ครั้งนี้ตัวเธอต้องการออกมาปกป้องตัวเองและครอบครัวของว่าที่สามีด้วย
นี่ฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นชัดเจนเข้าใจตรงกันในวันนี้เรียบร้อยหมดแล้ว